แต่ถ้าที่จะให้ดูนี้ไม่ใช่โนรูนะเป็นฝนฝนบ้านเรา
ค่ะ แต่ทำนครพนมเป็นอย่างนี้
โอ้โหนครพนมระธมเลยพี่
ไม่ใช่โนรูนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือฝนปกติที่นครพนมฮะ
คลิปนี้จะเห็นว่าโหพัดแรงจริง
ตรงนี้คือหน้าเขื่อนริมโขงครับ
โดยเฉพาะบริเวณที่ประดิษฐานโอพญาศรีสัตนคราช
เยื้องตลาดอินโดจีนถนนสุนทรวิจิตรตัวเมืองนคร

ฝนแรงจริงดูน่ากลัวแต่ดีนะครับที่
พญาศรีสัตนคราชท่านมีความมั่นคงแข็งแรง
ไม่งั้นนะโคตรแล้ว
ต่อเนื่องกันที่อีกคลิปหนึ่งครับท่านนายกเล็ก
เทศบาลบ้านเป็ดที่ขอนแก่นย้ายจังหวัดเลยนะ

ตระเวนไปประกาศเตือนประชาชน
บอกเตรียมรับมือพายุช่วงนี้ด้วยนะครับ

ทุกท่านนะครับเตรียมท้องติดตัวไว้นะครับ
เป็นอย่างต่ำนะครับ ขอให้พี่น้องประชาชนทุก ๆ ท่านนะครับ เตรียมพร้อมตื่นตัวไว้นะครับ ยกของขึ้นที่สูงนะครับ ยกของขึ้นที่สูงนะครับ
ใครมีรถใกล้ๆนำออกจากพื้นที่ไปได้เลยนะครับ
นำออกจากพื้นที่ไปได้เลยนะครับ
ตั้งแต่พรุ่งนี้ถึงวันที่ สามสิบ ประกาศเตือนภัยขั้นสูงสุดนะครับ
นี่ครับทำงานเชิงลุกแล้วหนึ่ง
เพราะว่าไม่ต้องการให้เกิดความเสียหาย ค่ะ
นายชัชวานธีระพานุนะครับ
นายกเทศมนตรีเทศบาลตะบนบ้านเป็ดฮะ
นายกเอโอ้ยดีจังเลย
ครับ เนี่ย เอาทีมออกประกาศแจ้งเตือนประชาชนครับ เตือนชาวบ้านก่อน
ขั้นสูงสุดที่อาศัยอยู่รอบบึงหนองโคตร
คุณผู้ชม เมื่อวานนี้ผมเห็นภาพมุมสูงบึงหนองโคตร ค่ะ
บึงหนองโคตรที่ใหญ่นะใหญ่มากนะตอนนี้น้ำเต็มนะครับครับ
บึงหนองโคตรขอนแก่นน้ำเต็มหมดแล้ว
เนื่องจากสองสามวันนี้นะครับโอ้โหเดี๋ยวจะมีพายุเข้าใช่ไหม
ให้ทุกคนเตรียมพร้อมตลอดเวลา
หากต้องการความช่วยเหลือนะครับ
สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่เทศบาลบ้านเป็ด
บ้านเป็ดอยู่ตัวเมืองเลยนะบ้านเป็ดในตัวเมือง ขอนแก่น เลยนะประกาศเตือน ภัยขั้นสูงสุดนะ ครับทุก
ได้ทุกช่องทางตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับตอนนี้สถานการณ์น้ำที่ขอนแก่น
ก็น่าเป็นห่วงเพราะว่ามันไม่ลด
ไม่รู้จะหาทางลงไหนบึงหนองโคตรพื้นที่รับน้ำน้ำเต็มครับคุณผู้ชม
ย้ำอีกครั้งที่เห็นไปนครพนมที่เห็นขอนแก่นหรือที่เห็นที่ไหน
ที่ผ่านมาจนถึงณเวลานี้ไม่ใช่โนรูนะ
โนรูเร็วที่สุดจะส่งผลกระทบต่อบ้านเราทางภาคอีสานโดยตรง
อย่างเร็วที่สุดนะช่วงบ่ายวันนี้

เพราะว่ารัศมีมันกว้างอย่างที่บอกไปรัศมีโนรูเนี่ยต่อให้มันยังไม่เข้ามาในไทยเนี่ย
แต่ตอนนี้ไอ้รอบเนี่ยมันเริ่มส่งผลกระทบนี้
แฟนข่าวบอกอุบลตกตั้งแต่ตีสามแล้วนี่เวลาเดียวกับตอนนี้พัดขึ้นฝั่งที่เวียดนามเลยนะ
ใช่แล้วนี่คุณผู้ชมที่นครพนมก็ส่งข้อความมาบอกว่านครพนมก็ตกทั้งคืนเหมือนกันนะคะ
ฮะนี่หลายคนเป็นห่วงนะครับ
เป็นห่วงแม่อยู่ชัยนาฏแล้วก็เป็นห่วงบ้านที่พิสุนุโลกนะครับ
ให้กำลังใจฮะ ใช่ค่ะแล้วก็รายงานกันเข้ามาได้ตลอดเหมือนกันนะคะ
สถานการณ์น้ำในบ้านของคุณผู้ชมนะคะ